พาลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาโหดมาก
เป็นฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่โหดจริงค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้เนี่ย
ได้แค่คาดการณ์ว่าใครเป็นคนลงมือทำตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
ล่าไอ้โหดทุบหัวมัดมือมัดเท้า มัดไว้แบบนี้
ฆ่าฝังดินอำพราง โหดจริงค่ะ เออโหดจริง
คุณผู้ชมนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจสพทุ่งลงนะคะ
สพทุ่งลุงค่ะต้องไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้แล้วค่ะ
เป็นป่าละเมาะด้านหลังสนามกอล์ฟในพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่
จังหวัดสงขรานะคะแล้วลักษณะหลุมเนี่ย
เหมือนเพิ่งขุดใหม่เลยค่ะลึกลงไปสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ขุดลงไปไปพบศพนายหมัดดนบินสันอายุสี่สิบปี
นายหมัดดนเป็นลูกจ้างบริษัทรับเหมาตัดกิ่งไม้ของการไฟฟ้าอำเภอนาม่อม
หายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ไปตรวจสอบสภาพศพของนายหมัดดนเนี่ย
พบว่าสวมกางเกงขาสั้นสีฟ้า เสื้อสีส้มมีเถาวันมัดมือ
มัดเท้าไพร่หลังด้วยนะผ้าสีแดงมัดปาก
มีกระเป๋าสีดำสะพายที่คอถูกทุบด้วยของแข็งที่หัวด้านขวาค่ะ
สภาพนี้แบบไม่มีโอกาสได้สู้เลย
เละเลยอะค่ะนะคะ
จุดพบศพเนี่ยคุณผู้ชมมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
มีผ้ายางรองพื้นเปรย์ที่ผูกกับต้นไม้
ขวดน้ำกระสอบปุ๋ยเปื้อนคราบเลือดท่อนไม้ห่างออกไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายถูกทิ้งจมอยู่ในสระน้ำ
ทีนี้ต้องถามใครต้องถามคนใกล้ชิดผู้ตาย
น้องชายของผู้ตายคือคุณดนรอหมานฮิมละเนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าปกติแล้วพี่ชายเนี่ยจะออกมาหาผักหาปลาบริเวณนี้
เป็นประจำเพื่อให้เมียนำไปขายต่อ
แต่หายไปตั้งแต่เย็นวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
คือตอนนั้นติดต่อพี่ชายไม่ได้เลยนะคะ
ออกตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่งเช้าของเมื่อวานเนี้ย
คือหนึ่งมิถุนายนออกตามหาอีกครั้ง

ไปพบร่องรอยการต่อสู้แล้วไปพบหลุมด้วย
ก็เลยสันนิษฐานว่าหลุมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหลุมฝังศพพี่ชายหรือเปล่า
อะขุดดูปรากฏว่าใช่เลย
เป็นหลุมที่มีคนฆ่าพี่ชายแล้วเอาพี่ชายไปฝังในหลุมนั้นนะคะ
ก็เลยมั่นใจว่านี่คือการฆาตกรรมอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือคนร้าย
เพราะพี่ชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน

ตำรวจเองมีการวางแผนติดตามตัวคนร้ายนะคะ
โดยการลงพื้นที่หาเบาะแสคาดว่ากลุ่มคนร้าย
หรือว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองมาแอบซ่อนตัวอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ระหว่างรอเดินทางไปประเทศที่๓
แล้วปรากฏว่าผู้ตายอาจจะขี่รถจักรยานยนต์มาหาปลาพอดี
แล้วบังเอิญมาเจอเข้ากับกลุ่มแรงงานเนี่ย
ก็เลยถูกรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเพื่อปิดปากค่ะ
เบื้องต้นตำรวจมีการประสานไปยังหน่วยงานความมั่นคงชายแดน
แนวชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าติดตามตัวได้ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำต่อไปนะคะ